ในวันนี้คนในกรุงเทพมหานคร
จากฝนที่ตกหนักช่วงกลางดึกวานนี้
ส่งผลให้ถนนหลายสายมีน้ำท่วมสูง

โรงเรียนหลายแห่งประกาศหยุดการเรียนการสอน หนึ่ง วัน
ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการจัดการระบายน้ำ
ของกรุงเทพมหานครนะครับ
ในขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่า

ถือว่าหนักที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปี
อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัฒน์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เปิดเผยหลังประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพว่า
สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาถือว่ามีปริมาณน้ำฝน
มากเป็นประวัติการปริมาณฝนในรอบ ยี่สิบเอ็ด วันของเดือนนี้
เฉลี่ยมากที่สุดถึงสองเท่าเมื่อเทียบกับปริมาณฝนที่ตกลงมา
ในช่วงเดียวกันในรอบ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
มาตรการต่อจากนี้นะครับในพื้นที่เสี่ยงก็จะมีอุปกรณ์และบุคลากร
เข้าไปอยู่ในพื้นที่ก่อนที่ฝนจะมา
หมายหลักในการระบายน้ำอยู่ในเส้นทางหลัก
ขณะเดียวกันสำนักงานเขตต้องเข้าไปในหมู่บ้านตรอกซอกซอย
เน้นดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วย
ส่วนพื้นที่ สามสิบหก จุดที่เป็นปัญหาล่าสุดระบายไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด จุด

ต้องใช้เวลาระบายน้ำออกจากพื้นที่
สูบน้ำลงคลองย่อยต่อเนื่องไปคลองเปรมประชากร
คลองบางซื่อและคลองลาดพร้าวกระทั่งช่วงบ่าย
สถานการณ์จึงกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
ส่วนโรงเรียนที่ประกาศหยุดเรียนก็ได้แก่โรงเรียนสตรีวิทยาสอง
โดยผู้อำนวยการโรงเรียนแจ้งว่าจะเฝ้าระวังสถานการณ์
และประเมินการประกาศหยุดเรียนวันต่อวัน
นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนสตรีวรนาศและโรงเรียนถนอมพิษ
ประกาศหยุดการเรียนการสอนในวันนี้ด้วยเช่นกันครับ